คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งดราม่ารอเสิร์ฟอยู่นะคะ
สำหรับประเด็นการรีวิวอาหารเสริมของคุณกะละแมพัชรศรี
เมื่อวานนี้ค่ะคุณกะละแมพร้อมกับทนายความส่วนตัวทนายเจมส์นะคะ
เดินทางไปที่รัฐสภาหลายคนในโซเชียลเกิดความสงสัย
ไปทำไมรัฐสภาก่อนหน้านี้ถูกออกหมายเรียกครั้งแรกทำไมไม่ไปนะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณกะละแมพร้อมด้วยทนายเจมส์เนี่ยเขาเดินทางไปที่รัฐสภา
เพื่อเข้าพบคณะกรรมธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษดร
เพื่อชี้แจงประเด็นอวดอ้างสรรพคุณอาหารเสริมเกินจริง
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อพิจารณาดำเนินคดี
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับนะคะว่าที่พูดโฆษณาออกไปเนี่ย
มันเป็นการรีวิวไปตามความรู้สึกของผู้บริโภค
ที่สะท้อนกลับมาแล้วก็พูดไปโดยที่ไม่รู้ข้อกฎหมายอย่างละเอียดว่าไม่สามารถนำความรู้สึกของผู้บริโภคมารีวิวได้
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้อยากทำผิดกฎหมายไม่มีใครหรอกที่จะอยากทำผิดกฎหมาย
เพราะทุกคนต่างก็ต้องทำมาหากินไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงแต่เป็นเพราะเธอขาดความรอบครอบนะคะ
คุณกะละแมก็ยอมรับนะว่าตัวเองเนี่ยได้หมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนหนังสือเชิญของกรรมธิการสาธารณสุขอีก
เพื่อไปต่อสู้คดีอีกทีนึง เธอยืนยันนะคะว่าไม่ได้เพิกเฉยนะที่โดนออกหมายเรียกเนี่ย

ก็ให้ทนายความติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที

ก่อนที่จะโดนหมายเรียกรอบที่สองอยู่แล้ว

ยังไม่ได้ระบุว่าจะเป็นวันเวลาไหนเท่านั้นเองนะคะ

ก็เป็นการโพสต์คลิปเอกสารข้อกฎหมายต่างแบบนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเหมือนตัวเองกลับไปเป็นนักเรียนเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง
เอาจริง นะเรื่องข้อกฎหมาย เรื่องการ รีวิวอะไรแบบนี้มันก็ ต้อง ระมัดระวัง นะคะแล้วก็ เชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์ให้ได้ เนี่ยท
ยิ่งเป็นคนในวงการบันเทิงด้วยเป็นตัวอย่างของสังคมด้วย